มีเรื่องทำให้ชาวบ้านแถวฉะเชิงเซาครับตลาดกลางเมืองแปดริ้วคือตลาดเกื้อกูลหวาดผวา
ผู้ชายคนหนึ่งจู่จู่จะเผาบ้านตัวเอง แล้วมันมีติดกับบ้านชาวบ้านด้วย เป็นอะไรอะ
กลัวไฟจะลามไปบ้านชาวบ้าน ถูกต้องสุดท้ายเป็นยังไงไปดูครับ
โอ้พูดจาก็ไม่รู้เรื่องอ่านี่บ้านพังไปแล้วนี่
คือโชคดีนะเพื่อนบ้านเห็นไปช่วยดับได้ทันครับนะฮะ
คือตำรวจสพฉะเชิงเซาเขาเข้าไปเพราะว่าเพื่อนบ้านแจ้ง
ผู้ชายคนนี้คุ้มครั่งเผาบ้านตัวเอง

เกื้อกูลนะฮะอยู่ที่กลางเมืองฉะเชิงเศร้า
ผู้ชายคนนี้คุ้มครั่งนั่งอยู่กลางร้านท่ามกลาง
รังกระดาษเปียกน้ำนะเนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ย
คือตอนแรกผู้ชายคนนี้เผาแล้วใช่ไหม
ชาวบ้านก็เอาสายยางฉีดใส่ดับไฟก่อน
ใส่ตัวเขาทั้งใส่ไฟที่เขาจุดเอาไว้เนี่ย
ดับไฟก่อนผู้ก่อเหตุคือลุงเล็กอายุหกสิบห้าปี
ชื่อจริงคือนายอุเทนครับนะฮะพอเห็นตำรวจนะ
เขาถือไม้กวาดนะแล้วก็ที่ตักผงอะ ค่ะ
คือแบบกวาดเศษขี้เท่าที่ได้เผากระดาษไปแล้ว
ก่อนหน้านี้คือเขาก็กวาดกวาดเนี่ยเห็นไหมกวาดกวาดกวาดกันไปเออ
เขาก็เออเผาเองกวาดเองแบบนี้คุณผู้ชม
พอตำรวจไปถามเอ้าอะไรเผาบ้านทำไมลุงลุงเป็นอะไร
ลุงก็บอกว่าเอ้ยผมไม่ได้เผานะแต่ก็พูดจาไม่รู้เรื่องหรอกนะครับ นะ ค่ะ
สักพักหนึ่งถามอยู่ประมาณยี่สิบนาที
ก็เลยอะลุงไปไปโรงพยาบาลกันก่อนดีกว่า
ให้หมอเขาตรวจหน่อยว่าลุงเป็นอะไรเออ
ลุงเมาหรือยังไงหรือลุงเป็นอะไรไปตรวจก่อน
ก็พาไปส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรเป็นโรงพยาบาลในตัวเมืองฉะเชิงเศร้านะครับ

ตำรวจบอกเบื้องต้นแบบนี้ จากการสอบถาม
ไม่รู้เรื่องจับใจความอะไรยังไม่ได้
แต่เพื่อนบ้านบอกว่าลุงอุเทนเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
ไม่มีครอบครัวมีพี่น้องซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงแต่อยู่คนละที่
ญาติญาติเขาก็ไม่ถูกกันเพราะถูกลุงอุเทนทำร้ายร่างกายด่าท้อบ่อย
ก็เลยเขาปล่อยเอาไว้โดยที่ไม่มีใครเข้ามาดูแล
เดี๋ยวให้แพทย์ไปประเมินอาการก่อนว่าลุงแกเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ
ขณะที่ผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณป้าศรีอายุหกสิบสี่ปีเป็นร้านค้าอยู่ข้างกัน
แม่ค้าร้านเกื้อกุลโภชนาเขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวคุณป้าเองกำลังคุยกับลูกอยู่พอหันไปเฮ้ยทำไมร้านลุงอุเทน
มันมีแสงไฟไหม้ขึ้นมาอยู่ในร้านตะโกนบอกให้ลูกกับชาวบ้านไปช่วยกันดับ
โชคดีเห็นเอาสายยางฉีดก่อนไม่งั้นอาจจะลุกลามไปร้านอื่นบ้านอื่น
วอดทั้งตลาดก็ได้นะครับยอมรับเหมือนกันว่ากลัวพฤติกรรมของลุงอุเทนนะ
เพราะบางทีดึกดื่นตีหนึ่งตีสองแกจะมานั่งตรงนี้
นั่งพูดคนเดียวงึมงำงึมงำอะไรกันไปก่อนหน้านี้แกก็คุ้มครั่ง
หยิบมีดไล่ฟันตำรวจไล่ฟันชาวบ้านมาแล้วด้วยนะครับ
น้องโอมลูกชายถ้าซื้อใส่แย่งจากที่นี่ไปฉีดเอากระป๋องจากน้ำไปฉีด
เพื่อนบ้านอีกคนนึงชื่อว่าคุณสุธีบอกว่าโอ้โห คนระแวกนี้เขาหวาดภาวะหวาด
กลัวหมดแล้วคุณตำรวจคุณนักข่าวเพราะอะไร
ก็ลุงอุเทนชอบจุดทูบจุดเทียนไปปักตามกระถางต้นไม้รอบบ้าน
ยกมือไหว้ไม่รู้เขาไหว้อะไร หนักสุดเอาทูบเป็นกรรมอะคุณผู้ชมคุณน้ำแข็ง ค่ะ
แล้วไปปักเอาไว้ข้างถังแก๊สอะ ทูบเป็นกรรมปักข้างถังแก๊ส
โชคดีชาวบ้านเห็นก็เลยไปหยิบออกมาแล้วก็ดับไม่งั้นมันอาจจะระเบิดก็ได้ถูกไหม
นี่ภาพนี้เขาถ่ายเอาไว้นี่เนี่ยฮะคือไม่รู้เหมือนกันว่าลุงแกเป็นอะไร
ก็ยอมรับว่าตอนนี้วิตกกังวลเพราะไม่รู้ว่ามันจะเกิดไฟไหม้อีกเมื่อไห
เดี๋ยวมันจะลามทั้งตลาดจะยุ่งนะเพราะหลายคนก็ทำมาหากินอยู่ข้างบ้านคุณลุงอุเทนนะฮะ
ฝากญาติดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยแล้วกันครับ